การประมูลครั้งนี้ดูเหมือนว่าทั้งผู้เข้าประมูลและก็เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับ
รองรับการอดหลับอดนอนและก็การเคาะราคาแบบมาราธอน
เพราะว่ามีเสบียงอาหารเตรียมมาเต็มที่นะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ต้มขาไก่ไข่เจียวฟูปูข้าวผัดปลาสลิดยำเผ็ดออรินจิ
และอาหารนานาชาติอย่างสเต็กปลาแซลมอน
เป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหารชั้นเลิศสำหรับมื้อเย็น
ที่ทางกศธชจัดเสิร์ฟให้กับผู้เข้าร่วมประมูล
เคาะราคามาลาทอนนานกว่า สามสิบ ชั่วโมง
มื้อนี้นะคะมาจากร้านพึงชมย่านซอยอารีค่ะ
ส่วนมื้อดึกรอเสิร์ฟขนมปังนึ่งสังขยา
และนมสดร้อนจากร้านมนต์นมสด
ก่อนหน้านี้ผู้เข้าร่วมประมูลบางรายมีร้องขอหนังแผ่น

หลังซีดีที่จัดมาให้ ห้า แผ่นหมดลง
การพักผ่อนแม้จะแสนสบายแต่ก็อาจมีบางคนนอนไม่เต็มอิ่ม
ถามจากกรรมการกศธชที่มีดีกีเป็นนายแพทย์เชื่อว่า
ผู้เข้าร่วมประมูลยังมีเรี่ยวแรง
เพราะจัดสรรเวลาพักผ่อนไว้ สาม ชั่วโมง
คำนวณตามหลักการแพทย์มาอย่างดีแล้วว่า
จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น

การที่เราจัดให้มีการพักวันหนึ่งสามชั่วโมงสองรอบเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยแค่งีบหลับช่วงสั้นก็มีส่วนในการฟื้นฟูประสิทธิภาพแล้ว
นั้นก็ไม่จำเป็นต้องนอนทีเดียว หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือในระหว่างการประมูลเนี่ย

งานนี้หมอลี่หรือนายแพทย์ประวิทย์ก็ยอมรับว่า
ยากเกินคาดเดาค่ะว่าการประมูลจะสิ้นสุดลงเมื่อใด
บอกสั้นว่าเพื่อนส่งคำทำนายทางโหราศาสตร์มาให้ว่า
เลิกประมูลน่าจะจบราวๆตีสองเพราะเป็นเลิกพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
ไปดูความอ่อนล้าของทีมงานสนับสนุนเบื้องหลังกันบ้างนะคะ
ผลการประมูลจะออกมาไม่ได้หากไม่มีคนกลุ่มนี้
ทำงานกันยาว หก ชั่วโมงเต็ม
สลับสับเปลี่ยนกันไปจนกว่าการประมูลจะจบ

พอได้เวลาพักปุ๊บก็รีบออกไปเดินยืดเส้นยืดสายทันทีค่ะ
ก็ใน ในช่วงระหว่าง รอ ผล สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะออกไป
เดินไปทานน้ำอะไรบ้างครับ อืมแล้วพอเปลี่ยนกะคือกลับบ้านไปนอนได้แล้วก็มาใหม่ อาบน้ำครับไปอาบ
ก็คือเช่าโรงแรมอยู่ระแวกนี้

ขณะที่ทีมแม่บ้านก็

เท่านั้นค่ะ อยู่กันตั้งแต่ ได้พักบ้างยังคะ อยู่แต่เมื่อวาน

ทำไปพักไป
ทำไปพักไป ยังไม่ได้นอนเลยโหเราจะได้นอนเมื่อไหร่อะ แต่ยังไม่ได้นอน ก็เสร็จเนี่ยค่ะ
มีกำหนดไหมบอกว่าจะให้เราเปลี่ยนไปสิ้นสุดได้ตอนไหน

ดูกองทัพสื่อก็ยังคงปักหลักกันอย่างเหนียวแน่น

งานนี้เสื้อผ้าหน้าผมก็ยังต้องเป๊ะ
ขณะที่งานก็ต้องปั่นปั่นปั่น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เตรียมพร้อมไม่แพ้กันนะคะ
ทั้งอุปกรณ์ถุงนอนและอุปกรณ์คลายความตึงเครียดค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน